คุณผู้ชมฮะขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้อยู่ที่เรื่องของผู้ว่าชัช

เอาจริงคุณพอเห็นผู้ว่าเนี่ยเลือกตั้งมาได้คะแนนเสียงถล่มทลายหลายจังหวัดเลย

นั่นน่ะสิฮะดังนั้นติดตามเรื่องของผู้ว่าชัดชาติ
ขีดเส้นใต้เมืองไทยสวัสดีอาจารย์นะครับ
สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
กระแสเรียกร้องให้เลือกผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศ
กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ
เออ กลับมาอีกครั้งถามว่ากระแสนี้ทำไมจึงกลับมา
เหตุผลหนึ่งน่าจะอธิบายได้ว่า
คนต่างจังหวัด ได้เห็นการเลือกตั้งผู้ว่า
แล้วได้ผู้ว่าชื่อชัดชาติสิทธิพันธ์มาเป็นผู้ว่า
คนต่างจังหวัดได้เห็นความแตกต่าง ว่าระหว่างผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้ง
กับผู้ว่าที่มาจากการแต่งตั้ง ต่างกัน
โดยเฉพาะในเรื่องการเข้าถึงความเดือดร้อนของประชาชน
หรือให้ประชาชนเข้าถึงผู้ว่าได้
ได้เห็นความแตกต่าง ในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมา
สิ่งที่คุณชัดชาติลุยงาน ไปแก้ปัญหาเรื่องนั้นเรื่องนี้
เปิดโอกาสให้ประชาชนเข้าถึงง่าย
คนต่างจังหวัดก็คิดว่าเอ๊ะ ถ้าเราได้เลือกตั้งผู้ว่า
แล้วเราได้ผู้ว่าแบบคุณชัดชาติมามั่ง
ก็น่าจะดี เพราะว่าผู้ว่าที่กระทรวงมหาดไทยแต่งตั้ง
ไม่เหมือนกับผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้งอย่างคุณชัดชาติ
เพราะเขาเชื่อว่า ผู้ว่าที่กระทรวงมหาดไทยส่งไปเนี่ย
จิตสำนึกในการที่จะแก้ไขปัญหาให้ประชาชน
ไม่เหมือนกับผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้ง
ฉะนั้นเรื่องนี้ก็กลับมาเป็นกระแสใหม่
ท่านผู้ชมใครที่อายุประมาณสักสี่สิบกว่า

คงจำได้ว่าเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้ว
กระแสเรียกร้องให้ประเทศไทยมีการเลือกผู้ว่าราชการจังหวัด

มีเสียงเรียกร้องมีขอให้แก้กฎหมาย
เพื่อที่จะให้มีการเลือกตั้งผู้ว่ากอทม.
แต่สุดท้ายก็ลงเอยตรงที่ว่า
ไม่มีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการต่างจังหวัด
แต่ พบกันครึ่งทาง ให้ประชาชนคนต่างจังหวัดเลือกนายกอบจ.
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด
ซึ่งเข้ามาทำหน้าที่พัฒนาบริหารจังหวัด

แต่ผู้ว่าเนี่ยเป็นข้าราชการส่วนภูมิภาค
มาจากกระทรวงมหาดไทยส่งมา
นายกอบจ ประชาชนเลือกมา
ก็ทำงาน ทั้งในจังหวัดมีทั้งผู้ว่าและนายกอบจ.
แต่เอาเข้าจริงอำนาจหน้าที่ ความสำคัญ
นายกอบจ ไม่เป็นเหมือนผู้ว่าหรอกครับ
ผู้ว่ายังมีความสำคัญยังเป็นเบอร์หนึ่งของจังหวัด

เลือกนายกอบจแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเลือกผู้ว่าราชการจังหวัด

ฉะนั้นวันนี้เนี่ย
ถามว่ากระแสเรียกร้อง ให้เลือกผู้ว่าราชการจังหวัดได้ทั่วประเทศ

เมื่อเช้าเนี่ย อ่านข่าวเจอข่าวนี้ในหน้าหนังสือพิมพ์
ข่าวที่ว่า กรรมธิการของสภาเป็นกรรมธิการกระจายอำนาจ
ชงเลือกผู้ว่าทั่วประเทศ
มีมติให้มหาดไทยรับข้อเสนอไปพิจารณา
อีกข่าวหนึ่งบอกว่าเตรียมจัดสัมมนารับฟังความคิดเห็น จากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง

หัวข่าวมาอย่างนี้รายละเอียดเป็นยังไงเอาท่านลองฟังหน่อย
ในฐานะประธานกรรมาธิการการกระจายอำนาจการปกครองส่วนท้องถิ่น
และการบริหารราชการรูปแบบพิเศษ
สังกัดสภาผู้แทนราษฎร
เขาแถลงผลการประชุมว่า
เมื่อวานเนี่ยมีวาระการพิจารณาเรื่องการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศ
โดยกรรมาธิการได้เชิญผู้แทนจากกระทรวงมหาดไทยเชิญผู้แทนจากสำนักงานคณะกรรมการกระจายอำนาจ
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และอีกกลุ่มหนึ่งนี่กลุ่มนี้
เขาได้เชิญกลุ่มเหล่านี้เข้ามาร่วมประชุม ทางกลุ่มที่ชื่อว่า
ให้เข้าสู่กระบวนการพิจารณาของกรรมธิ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

ราชการจังหวัดได้อะแล้วจะทำยังไง
คือพูดไปพูดมาก็เหมือนกับว่าอย่างน้อยเนี่ยผู้ว่าราชการ
จังหวัดที่กระทรวงมหาดไทยส่งไป
มีหลักประกัน มากกว่าผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้ง
อันนั้นก็อ้างกันเมื่อเมื่อสามสิบปีที่แล้ว
แต่ว่า ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ที่เราเลือกนายกอบจเนี่ย
มันก็ไม่ได้เกิด ในสิ่งที่กระทรวงมหาดไทยเป็นห่วงนี่
ครับ อาจจะมีบ้าง ที่นายกอบจมาจากการซื้อเสียง แล้วมี
คุณสมบัติที่กระทรวงมหาดไทยบอกว่าอาจจะเป็นปัญหา แต่ว่า
ก็ได้ลองให้ประชาชนเลือกแล้ว ฉะนั้นเหตุผลที่จะอ้าง
ว่า คุณสมบัติของผู้ว่าที่จะมาการเลือกตั้งเนี่ยจะมาการ
เลือกตั้งเนี่ย จะสู้คุณสมบัติของผู้ว่าที่กระทรวงมหาดไทย
คัดลงไป เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดไม่ได้ แต่ในมุมของ
ประชาชนเนี่ย ประชาชนเขาเห็นว่า ถ้าผู้ว่าเบอร์
หนึ่งของจังหวัด มาจากการเลือกตั้ง การเข้าถึงของ
ประชาชนจะง่ายกว่า ผู้ว่าก็เข้าถึงความเดือดร้อนของ
ประชาชนง่ายกว่า จะมีความรู้สึกรู้ร้อนรู้หนาวมาก
กว่า เพราะเขาเห็น ความแตกต่างผู้ว่ากอทมที่มาจาก
การเลือกตั้งกับผู้ว่ากทมที่มาจากการแต่งตั้งโดย
เฉพาะผู้ว่ากอทมที่คือคุณชัชชาติเป็น เพราะช่วง
สองสัปดาห์สามสัปดาห์ที่ผ่านมาเขาแสดงให้เห็นเลยครับว่านี่
แหละ ผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้งทำงานอย่างนี้ อันนี้
ก็ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องตามต่อไปวันนี้ขอปิด
ประเด็นปิดท้ายด้วยเรื่องของชุมชนบ่อนไก่หน่อยครับ เกิด
เหตุการณ์ไฟไหม้คราวนี้เนี่ยสิ่งที่เป็นกันเหมือนทุกครั้ง
คือหน่วยราชการ ต่างๆลงไปในพื้นที่ ให้ความช่วยเหลือ
ประชาชนตามแต่อำนาจหน้าที่ของแต่ละหน่วยจะมีอำนาจที่
จะเข้าไปทำ แต่สิ่งหนึ่งที่ได้เห็นควบคู่กันไปก็คือ
เห็นน้ำใจไมตรีของคนไทยด้วยกันครับ มีโอ้โหคนไปเอา
ข้าวเอาของเอาเสื้อผ้าเอาอาหารการกินเอาอะไรต่ออะไร
ไปเยี่ยมไปเยี่ยนเยอะแยะเลยครับเป็นภาพที่น่าประทับ
ใจมาก ที่สำคัญคือ
เสื้อผ้า ของใช้ของนักเรียนของเด็ก ก็ได้รับการส่งไป
ถึงเยอะมาก เป็นภาพของความประทับใจ เป็นภาพของความช่วยเหลือ
ผมก็ขอเขียนกรอนปิดท้ายขีดเส้นใต้วันนี้
ถึงเรื่องนี้ปรากฏการณ์ไฟไหม้ที่ชุมชนบ่อนไก่ว่า
ในวันที่ไม่มีอะไรเหลือ
มีน้ำใจเอื้อเฟื้อมามอบให้
ในวันที่ห่อเหี่ยวและเดียวดายผู้มาเยี่ยมมากมายให้พลัง
ชีวิตชุบชีวิตจิตอาสา
รอฟื้นฟูรอเยียวยามาตามหลัง
มื้อต่อมื้อวันต่อวันที่ชีพยัง ชาวชุมชนรอความหวังหลังหมดไฟ